ล่าสุดเนี่ยดิฉันเห็นภาพข่าวนะคะก็มีพี่เป๊กสัญชัยพี่ธัญญาธัญเรศนะคะ
แล้วก็ครอบครัวเองตระกูลคุณผู้ชมค่ะก็ได้โพสต์นะคะ
ข้อความประกาศทางโซเชียลมีเดียในนามบริษัทเทลทูเทลค่ะ
กับบริษัทนะคะเป็นบริษัทคอลเซ็นเตอร์เข้าช่วยเหลือแบ่งเบาปัญหาสายด่วนค่ะ
ให้กับกรมการแพทย์ค่ะแล้วก็หน่วยงานที่ต้องการความช่วยเหลือ
เนื่องจากเป็นปัญหานะคะด้านการติดต่อประสานงานกับ คอลเซ็นเตอร์ค่ะ
ซึ่งหลายท่านก็จะทราบดีนะคะว่าส่วนตรงนี้
มีพนักงานที่จะคอยดูแลเนี่ยน้อยเหลือเกินนะคะก็อาจจะไม่ครอบคลุมค่ะ
จากสถานการณ์ตอนนี้นะคะก็มีผู้ติดเชื้อเนี่ยโควิดเป็นจำนวนมากขึ้น
ทางด้านพี่เป๊กเนี่ยขอเป็นตัวแทนบริษัทนะคะ
ให้ความช่วยเหลือแล้วก็แบ่งเบาปัญหาดังกล่าวค่ะ
ซึ่งเป็นบริษัทขนส่งโลจิสติกในเครือนะคะ
ร่วมเป็นจิตอาสาค่ะแล้วก็สนับสนุนด้านอุปกรณ์
แล้วก็เครื่องมือด้วยเพื่อฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ
หากทางกรมการแพทย์นะคะหรือว่าหน่วยงานใดค่ะ
เห็นว่าทางบริษัทของพี่เป๊กเองเนี่ยนะ
จะช่วยเหลือหรือว่าแบ่งเบาปัญหาได้เนี่ย
ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่บริษัทได้เลยค่ะ
อันนี้พี่เป๊กสัญชัยนะคะเขาก็ได้ลงเอาไว้ในอินสตาแกรม
ในสื่อโซเชียลของเขานะคะ
คุณผู้ชมน้ำใจเนี่ยยังไม่หมดนะยังมาหลั่งไหลจริง
อีกหนึ่งน้ำใจของคนบันเทิงค่ะ
พี่ท็อปพี่ไทยสองพี่น้องใจบุญก็ไม่หยุดแบ่งปัน
นอกจากจะควักเงินช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า แล้วนะ
ล่าสุดค่ะพี่ไทยเนี่ยยังเปิดโรงครัว

ก่อนที่ชาวมูลนิธินะจะช่วยกันแพ็ค
แล้วก็ทยอยไปแจกชาวบ้านในระแวกจังหวัดสมุทรปราการคุณผู้ชม
เห็นภาพแบบนี้แล้วก็ขอบคุณพี่ท็อปพี่ไทยด้วยนะคะ
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งนักแสดงคุณผู้ชมค่ะ
คุณอาร์ตพระสุทธิ์ไงคนนี้เขาเจ้าของโซโลแกนอะไรรู้ไหม
ทำดีสร้างภาพเออทำดีเนี่ยก็ให้เห็นกันไปเลยนะคะว่าทำ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยแพ็คของไปให้บุคลากรทางการแพทย์ ห้าพันห้าร้อย
เจ้าตัวนั้นอัดคลิปตัวเองนะแล้วก็เล่าให้ฟังว่า
รอหน่อยนะครับผมทำคนเดียวคุณอาร์ตก็ได้อธิบายเอาไว้นะคะ
พร้อมกันนั้นนะคะคุณอาร์ตค่ะก็ยังอวดภาพที่คุณหมอ
ชุดนี้แหละค่ะพร้อมแชทไลน์ที่พูดคุยกับคุณหมอด้วยนะคะ
อาร์ตเนี่ยบอกกับเราว่าเป็นภาพที่น่ารักมากเลย
เห็นแล้วเนี่ยก็หายเหนื่อยค่ะไอเราเห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจไปด้วยนะคะ
เห็นว่าหลายคนค่ะก็ให้ความช่วยเหลือ
ให้กำลังใจคณะแพทย์หรือว่าบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกันเชื่อว่าพวกเราทุกคนจะสามารถฝ่าฟันวิกฤตในครั้งนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะคะ